ดาดร้อนร้อน
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาเปลี่ยนเมฆา
ทอแสงเรืองอร่ามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล
ยามที่ซ้ำต้องพรากจากดวงใจไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา
แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดังนภาไร้ทินกร
แดดร้อนร้อน
หากทินกรจะลาโลกไปไกล
ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม
แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกร
โอ้ยามเย็น ช่วงยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์
ยามไร้ความสว่างห่างทินกร
ยามรักจำจะจรจากกันไป
จากกันไป